ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีถูกตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดเข้าควบคุมตัว
พอควบคุมตัวแล้วก็ต้องดูประวัติย้อนหลังไป
อ้าวเคยต้องโทษคดียาเสพติดด้วยนะคะ
แต่ว่าครั้งนั้นตำรวจปล่อยตัวไป
และให้สาบานกับหลวงปู่ทวดว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อ้าวแล้วมาเกี่ยวอีกแล้วตำรวจบอกว่าครั้งนี้ไม่ให้โอกาสอีกแล้วนะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ค่ะ และชุดปราบรามยาเสพติด
กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่สี่

บุกไปจู่โจมปิดล้อมตรวจค้นแหล่งค้ายาเสพติดที่บ้านเป้าหมาย
เป้าหมายหลังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลกำแพงเพชร
อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะคะ
และไปจับกลุ่มเจ้าของบ้านนี่ค่ะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นหนึ่งในนักค้ายาเสพติดในพื้นที่อยู่ในบ้านพักเลยนะ
บ้านหลังนี้มีการปลูกต้นไม้ล้อมรอบบ้าน
แทบจะมองไม่เห็นตัวบ้านเลยถ้ามองจากด้านนอก
อกจากนี้เขียนป้ายหลอกตำรวจด้วย
หน้าบ้านเลยบอกบ้านสีขาว
คำว่าบ้านสีขาวไม่ได้หมายถึงทาสีขาวนะ
คำว่าสีขาวหมายถึงบ้านปลอดยาเสพติด
หลอกตำรวจแบบนี้แต่ในนั้นขายนะคะเต็มเลยนะคะ

เจอยาบ้า แปดสิบเก้า เมตร

สำหรับแต่งขายน้ำหนักรวมสี่กรัม
อกจากนี้เจออุปกรณ์การเสพไอซ์และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะคะ

เคยถูกเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเข้าไปตรวจค้นไปจับกลุ่มมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ให้โอกาสกลับตัวกลับใจตอนนั้นค่ะ
เพราะให้เหตุผลว่าจะต้องดูแลแม่เพราะว่าแม่แก่แล้ว
นอกจากนี้นะคะให้ยกมือสาบาน
หลวงปู่ทวดให้ดื่มน้ำหนึ่งขัน

ถ้าผิดคำสาบานขอให้ถูกตำรวจจับกลุ่ม

เพราะว่าเขากลับมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครั้งนะคะ

การจับกลุ่มครั้งนี้จับกลุ่มเฉยไม่ได้
แล้วคำสาบานที่เคยสาบานกับหลวงปู่ทวดล่ะ

ตำรวจให้นายอุทัยยกมือพนมตั้งนโมสามจบ

และขอขมากับหลวงปู่ทวดและสิ่งศักดิ์สิทธิ

และหลังจากนั้นตำรวจก็จับกลุ่มตัวไปนะคะ
ฟังเสียงนายอุทัยผู้ต้องหาค่ะ
ข้าพเจ้า ชื่อนายอุทัยเพชรรัตน์ นาย
ตามที่เราสาบานไปนั้น
ที่ข้าพเจ้าสาบานครั้งก่อน
ที่ว่าจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้ว
วันนี้ข้าพเจ้าได้ผิดคำสาบานของเขา ข้าพเจ้า
ขอรับ เจ้าขอรับโทษของตัวเอง

เนี่ยสาบานอะไรไว้ทำไม่ได้
ก็ต้องถอนคำสาบานนะไม่งั้นของมันเข้าตัวนะ
แล้วจะบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สำหรับชาวใต้เลยนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ค่ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา
เอาสรุปว่าตอนนี้นายอุทัยไม่รอดแล้วนะคะนี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ
ข้อกล่าวหาที่ได้คือฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทที่๑
หลังจากนั้นส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.รัตภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ